ร้อนแรงนะครับไม่แพ้กับโควิดเหมือนกันนะครับจากกรณีเมื่อวานนี้นะครับการท่าเรือเนี่ยมีการปลดโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ออกจากกุนซือนะครับแล้วก็เป็นกระแสที่เกิดดราม่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จากการที่เมื่อวานนี้นะครับสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ได้แถลง แยกทางกับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์นะครับก่อนที่ทางโค้ชโชคเองเนี่ยจะได้มีการไปให้สัมภาษณ์กับ ทางช่อง YouTube เพจเพจหนึ่งนะครับถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
มีความขัดแย้งกับผู้บริหารของทีมนะครับแล้วก็ทำให้มีกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนะครับมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ออกมาแถลงการผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใจความสำคัญนะครับว่าทุกการตัดสินใจเกิดจากการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพราะส่วนตัวม

ทางโค้ชโชคทวีนะครับที่เข้ามาช่วยทีมและสานต่อความสำเร็จต่อโค้ชทางเจเด็ดบีลาบนะครับ ครับส่วนประเด็นเรื่องการแทรกแซงการทำงานของโค้ชนะครับคุณมาดามแป้งบอกว่าไม่มีประธานสโมสรคนไหนที่ไม่แทรกแซงในเมื่อหน้าที่ของประธานสโมสรต้องดูแลทุกๆอย่างของทีมและต้องร่วมตัดสินใจในทุกเรื่องเพื่อให้ทีมไปสู่เป้าหมายเพราะทุกเรื่องนั้นมันเกี่ยวข้องกันทั้งหมด
ครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มองว่าเป็นการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายมากกว่า ก็ไม่อยากใช้คำว่าแทรกแซงนะครับ จากนี้ขอให้เชื่อมั่นในการตัดสินใจของเธอ และก็เดินหน้าสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น และพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ ยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายใครนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันทำหน้าที่ ส่วนเรื่องการแต่งตั้งเจเด็ดมีลาภมาทำหน้าที่ต่อนะครับ เนื่องจากเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุด และที่ผ่านมาเซอร์เด็ดก็พร้อมให้ความร่วมมือกับสโมสรด้วยการ
จากนั้นนะครับโค้ชโชคสามารถคุมทีมการท่าเรือ
และหมดลุ้นแชมป์ในนัดนั้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยทีมยังสามารถจบอันดับสามของลีกได้นะครับ
ด้วยการเอาชนะราชบุรีมิตรผลเอฟซีไป หนึ่งต่อ ศูนย์
ซึ่งในช่วงการเตรียมทีมนะครับการท่าเรือก็ได้เสริมตัวผู้เล่นชั้นนำเข้ามาสู่ทีมหลายตำแหน่ง
ไม่ว่าจะเป็นไฮเบตตี้เฟนันเดส ธนาสิทธิศิริพลารวมทั้งอดิศักดิ์ไกรสอน
สิ้นสุดเส้นทางในถ้วยเอเชีย
สองสัปดาห์ต่อมาก็แพ้เชียงรายยูไนเต็ดศูนย์ต่อสองนะครับชวดแชมป์ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ
และในช่วงนั้นก็มีข่าวว่ามีนักเตะในทีมขัดแย้งกับกุญสือของทีม
อย่างไรก็ตามเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ การท่าเรือกลับมาทำผลงานได้ดีด้วยการชนะ สาม และเสมอ หนึ่ง
มี สิบ คะแนนนะครับอยู่ในกลุ่ม top three ในขณะนี้ก่อนที่จะมีการประกาศแยกทางกันเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทั้งสิ้น ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสอง นัด เสมอ สี่ นัด แพ้ สี่ นัด โดย สี่ นัดที่พ่ายแพ้นะครับ
คือการแพ้ให้กับแบงคอกยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสอง กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อสาม ในศึกไทยลีก สองพันสิบเก
ผมเชื่อว่าประเด็นนี้น่าจะจบเพียงแค่วันนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าแยกทางกัน
แต่โดยดีโค้ชโชคไปให้สัมภาษณ์กับเพจฟุตบอล หลังจากนั้นคุณ มาดามแป้งก็ออกมาอธิบายถึงสาเหตุความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ก็เป็นมุมมองของทั้งสองท่านที่ออกมาแล้วคงไม่จำเป็นจะต้องมาตอบโต้กันแล้วนะครับ
สุดท้ายก็เป็นวิถีของฟุตบอลที่น่าจะเข้าใจกันได้นะครับก็